ฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูราคาสินค้าช่วงของตรุษจีนกันบ้าง
เมื่อเปรียบเทียบกันระหว่างปีนี้กับปีที่ผ่านมา
เหมือนว่าบางอย่างก็แพงขึ้นแต่ว่าบางอย่างก็ทรงตัว
โดยเฉพาะปีนี้ผลไม้เพิ่มสูงขึ้นนะครับ
พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการเปรียบเทียบราคาผักผลไม้
รวมทั้งเนื้อสัตว์ปีนี้ช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะครับ
เราไปสำรวจมาเรื่องของราคาสินค้าโดยเฉพาะผลไม้ที่นิยม
เอามาเป็นเครื่องเส้นไหว้บรรพบรุษช่วงของเทศกาลตรุษจีนปีนี้
โดยเฉพาะส้มเขียวหวานปีนี้แพงขึ้นเป็นอย่างมากคุณผู้ชม
มาดูที่ทางของราคาสินค้าที่เราสำรวจมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
เริ่มที่ส้มเขียวหวานเบอร์หกกันก่อนคุณผู้ชมครับ
ส้มเขียวหวานเบอร์หกปีนี้ราคาแพงขึ้นถึงสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะครับ
ปีนี้จำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม

ส่วนส้มเขียวหวานเบอร์ห้าจะถูกกว่าส้มเขียวหวานเบอร์หกครับ
อยู่ที่ราคา แปดสิบถึงแปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม

มาเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่นิยมซื้อไปไหว้บรรพบุรุษก็คือ

กล้วยหอมทองใหญ่ปีนี้ราคาบวกขึ้นไป สองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหนึ่งผลครับ
จำหน่ายที่ เก้า บาทถึง สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อ หนึ่งผล

สับปะรดศรีมราชาปีนี้ก็บวกขึ้นมา สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม
ก็จำหน่ายอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม
จากปีที่ผ่านมาอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม
ต่อที่เรื่องของราคาของเนื้อสัตว์กันบ้างนะครับ
ปีนี้เรื่องของราคาเนื้อสัตว์อย่างทางด้านของเนื้อหมูก็แพงขึ้น

เนื้อหมูราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม

แต่ว่าในกรุงเทพราคาจะเท่ากันไม่เปลี่ยนแปลงแต่ว่าต่างจังหวัดจะเพิ่มขึ้นเป็น
เป็นเท่าตัวเพราะว่าไม่เพียงพอกับความต้องการของผู้บริโภค
ส่วนเรื่องของเนื้อไก่ครับปีนี้ก็ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมก็ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา
ว่าเป็นราคาที่เราไปสำรวจในกรุงเทพมหานครแต่ว่าราคาแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากัน
ก็เป็นการบวกขึ้นไปตามเรื่องของค่าขนส่งตามเรื่องของราคาน้ำมันแล้วก็เรื่องของแต่ละพื้นที่ครับ
ต่อที่เรื่องของความคิดเห็นของอธิบดีกรมการค้าภายในกันบ้างทางด้านของนางสาววิบูลลักษณ์
ร่วมรักก็บอกว่าปีนี้เมื่อไปสำรวจเรื่องของราคาสินค้าก็ไม่แตกต่างจากปีที่ผ่านมามากนัก
แต่ว่าเพื่อเป็นความสบายใจของผู้บริโภคของคุณผู้ชม จะมีการส่งเจ้าที่เข้าไปตรวจสอบทั่วประเทศเป็นรายวัน
ว่าราคาสินค้าเป็นอย่างไรขายเกินราคาหรือเปล่าเพื่อความสบายใจก็จะมีการส่งไป
ที่สำคัญต้องมีการติดป้ายแสดงราคาสินค้าอย่างชัดเจนเพื่อความถูกต้องไม่ให้มีความผิดตามกฎหมาย
แต่ก็เชื่อนะครับว่าหลังจบเทศกาลตรุษจีนไป ราคาสินค้าจะกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็เป็นไปตามกลไกของตลาดนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือราคาสินค้าที่เราเปรียบเทียบมาให้ผู้ชมได้ติดตามกันระหว่างปีนี้กับปีที่ผ่านมา